สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดบุรีรำมีอุบัติเหตุรถยนต์หลุดโค้ง
พุ่งชนประสานงากับรถกระบะขนผลไม้ที่ขับสวนมาอย่างจัง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกสองคนนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
กระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำที่เกิดเหตุพบรถกระบะมิตซูบิชิจอดอยู่เลนซ้าย
สภาพด้านหน้าพังยับเยินหลังพลาสติกสำหรับใส่ผลไม้ตกเกลื่อนถนน
คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน ผู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
เบาะที่นั่งข้างคนขับ พบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ ส่วนรถเก๋งฟอร์ดสีขาวคู่กรณีตกอยู่ข้างทาง
สภาพด้านหน้าพังเสียหายเช่นกัน คนขับเป็นตำรวจหญิงอายุ สามสิบสาม ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายในและเบาะที่นั่งข้างคนขับ
พบหญิงสาวอายุ สามสิบเจ็ด ปี เสียชีวิตคาที่ในสภาพแขนขาหัก
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถกระบะบรรทุกลังเปล่า
ขับมาจากตัวเมืองบุรีรำมุ่งหน้าไปทางอำเภอลำปลายมาตร
คาดว่าน่าจะไปซื้อผลไม้ที่ตลาดพอมาถึงทางโค้งจุดเกิดเหตุ
ชนประสานงากับรถเก๋งที่ขับสวนมาอย่างจัง
กล้องวงจรปิดภายในร้านขายของชำบันทึกภาพ
ขณะสองแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์ชนสุนัข
ที่กำลังเดินข้ามถนนหน้าโรงเรียนบ้านท่าหลวง
ทำให้ทั้งคนทั้งสุนัขล้มไปตามกัน
ที่สุนัขตัวนี้จะวิ่งหนีด้วยความตกใจ
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นรีบเข้าช่วยเหลือทันที
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้สองแม่ลูกได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์เพื่อไปซื้อของที่ตลาด
ชาวบ้านบอกว่าจุดนี้มีสุนัขทั้งที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของ
วิ่งข้ามถนนไปมาทำให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้ง
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือชายอายุ สิบเก้า ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ตรงจุดกลับรถ
ถนนสายสระบุรีลมศักดิ์ในพื้นที่บ้านคลองศรีเทพตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บด้านหน้าพังยับเยิน
ส่วนรถกระบะคู่กรณีมีร่องรอยถูกชนตรงประตูฝั่งที่นั่งคนขับ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุหนุ่มวัยสิบเก้าปีคนนี้
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะเลี้ยวกลับรถในระยะกระชันชิด
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง